ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักมีเกณฑ์พบรักร้อนแรง
เห็นแก่ความสุขทางกามารมณ์มากกว่าความรักแท้จริง คนมีครอบครัวจะมีการหึงหวงแย่งชิง
มีเกณฑ์ผิดพลาดในชีวิตคู่สูง สุขภาพ มีอาการเวียนหัวบ่อยจนอาจเกิดอุบัติเหตุจากการขับขี่
ระบบเลือดผิดปกติแน่นหน้าอกมีปัญหาเสมหะโรคช่องท้อง
การเงินมีรายจ่ายค่อนข้างสูงเป็นรายจ่ายเพื่อการเดินทางหรือเตรียมเดินทาง
ลาภผลค่อนข้างดีมาจากเพื่อน การเข้าสังคม มีรายได้จากการติดต่อราชการ องค์กรรัฐ
การงานจะได้รับผลดีสำเร็จจากผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนลับ
จะออกงานสังคมที่เกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์จะมีงานที่ต้องใช้ความรู้ทางกฎหมายมาเกี่ยวข้อง